ห้าวันหกวันเนี่ย

ขนมปังมา กินวันเดียวเนี่ย เออ

เอามาจากบ้าน อ๋อ แล้วตั้งใจว่าจะมาหาเห็ดหา
กินน้ำก่อนจะกินอันที่ไหนเนี่ย
เลยหลงยาวๆเลย เออถ้ารู้